ค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องของดารากับการทำธุรกิจเนี่ย
เดี๋ยวนี้นี่ถือว่าเป็นของที่มาคู่กันแพ็คคู่กันมาเลยนะคะ
ดาราที่โด่งดังเนี่ยก็มักจะจับธุรกิจเป็นของตัวเอง
เหตุเพราะว่างานในวงการบันเทิงเนี่ยมันไม่จีรังยั่งยืนนั่นเอง
อย่างล่าสุดนะคะคุณวิกกี้สุนิสาก็กำลังมีธุรกิจความสวยความงามของตัวเอง
ที่ลงทุนควักกระเป๋าทำแบรนด์เครื่องสำอาง
ร่วมกับเพื่อนนอกวงการจนประสบความสำเร็จ
ล่าสุดค่ะเจ้าตัวจัดงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่อย่างยิ่งใหญ่เลยนะ
มีเหล่าคนดังในวงการบันเทิงมาร่วมแสดงความยินดีกันมากมาย

พรชิตาแอรินยุตทัศน์
รวมไปถึงคุณสามีคุณชายชาตโยดมด้วยนะคะ
แล้วก็ลูกชายน้องตรินก็เดินทางมาให้กำลังใจด้วย
ที่สำคัญคุณชายเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์เรื่องทายาท
แววมาว่าคุณชายอยากจะมีลูกสักครึ่งโหล
จริงหรือเปล่าไปฟังกันเลยค่ะ
ก็ช่วงนี้ก็คือโชคดีที่ว่ากี้ทำงานจากที่บ้านได้
กี้ก็จะได้ดูลูกด้วยแล้วก็ได้อยู่กับพี่ชายด้วย

ก็พยายามที่จะแบ่งเวลาให้มันทำแต่ละหน้าที่ให้มันดีที่สุด
ตอนนี้ก็ติดลูกน่ารักเป็นอยู่ช่วงวัยน่ารัก
ใช่ค่ะเขาอยู่ในวัยที่น่ารักมากแล้วก็กำลังอ้อนเราเลยค่ะ
ขวบหนึ่งเดือนค่ะเร็วมากค่ะ
และที่วางไว้ว่าอยากมีสักห้าคนนี่แผนเป็นยังไงบ้างคะ

อยากมี
เต็มตัวพร้อมอุ้มให้หมดพร้อมกันทีเดียวได้เลย
ทางด้านคุณสุนิสาหรือยังถามหรือยังว่าคุณภรรยาพร้อมหรือไม่
ถามเมียหรือยังว่าเมียไหวไหมพี่ชายนะคะ

เมียถึงกับเข่าอ่อนเลยนะเมื่อกี้แทบสุด
ธุรกิจกำลังไปได้สวยด้วยก็ไม่รู้จะมีเวลามาแอบปั๊มเบบีเพิ่มหรือเปล่านะคะ